ลมน้าวช่อยโบกโบยเมื่อจวนสว่า
โอ้อกหนุ่มสวนยางอ้างว้างหนาวลมโชยมา
ไก่เทือนมันคัน เหมือนมันบอกให้รู้ว่า
แฟนเราเขาไปเมืองฟ้า
ดูสิเนี่ยไหลช้าจริงๆ
ฝนก็ ตก เยอะจริง

ว่าน้าแอดเขาบอกนะกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย

วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น่าจะปลอดภัยเหมือนกัน

อันตรายจริงนะครับยิ่งฝนตกหนัก
ฝนฟ้าขนองแรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสามคน

ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายเมื่อวาน
ฝนตกหนักมากไปดูกันหน่อย

เร็วเดี๋ยวรอรีเพย์อีกรอบหนึ่ง

นี่โอ้โหนี่

เป็นภาพขณะที่เสาไฟฟ้าระเบิด
คือไม่แน่ใจว่าถูกฟ้าผ่าแล้วระเบิดหรือว่า

เสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมามีรถได้รับความเสียหายประมาณสามคัน
ฟ้าฟ้าฟ้าลงก่อนฮะเมื่อกี้เห็นแล้วฟ้าลง

คือเมื่อวานมีภาพจากเชียงรายออกมาหลายคลิปเหมือนกันนะครับเพราะว่า
บอกว่ามีฟ้าผ่ามีเสาไฟฟ้าล้มโอ้โหมีแบบระเบิดตุ้มหลายที
คนถ่ายคลิปอยู่ในอาคารเนี่ยจะเห็นเลยว่าฟ้าแบบแป๊บลงมา
เมื่อคืนนี้กรุงเทพก็มีแว๊บเหมือนกันแต่ก็ไม่ตก
แต่ความจริงตกแล้วแหละตกมาจากด้านบนแต่อากาศยังคงร้อนอยู่

แต่ว่าวันนี้มีโอกาสสูงที่ในกรุงเทพจะเจอฝนหนักนะครับ
ปกติเราจะเจอฝนหนักกันทุกวันศุกร์
เป็นพรามไทม์ของฝนหนักในกรุงเทพ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้โอกาสจะมีฝนในกรุงเทพมากน้อยแค่ไหน
ส่วนอื่นจะเป็นอย่างไรวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้

ภาพภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมนะครับ
เป็นภาพแสดงกลุ่มเมฆฝนที่เกาะตัวขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ติดกับพม่าตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
สังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีการเรียงตัวตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับ
ตกหนักหน่อยตอนนี้ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยลดหลั่นเลื่อนลงมาเรื่อยนะครับ

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงเช้าๆหน่อยครับฝนมีโอกาสเข้ามาตกในพื้นที่บ้างนะครับช่วงสายๆวันนี้ประมาณช่วงสิบโมงเป็นต้นไปนะครับทีนี้นี่นะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงต่อเนื่องไปถึงสิบเอ็ดโมงนะครับกลุ่ม
ก็จะมีการกระจายตัวในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับภาคอีสานตอนบนส่วนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับก็จะสังเกตว่ากระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สานตอนบนภาคเหนือปีกตะวันตกนะครับภาคกลางปีกตะวันตก
แล้วก็ช่วงบ่ายครับจะสังเกตว่ามีจุดแดงปรากฏอยู่หลายพื้นที่ในอีสานนะครับ
เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าเกิดฝนตกหนักนะครับ
อาจจะมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปช่วงเย็นครับช่วงเย็นยังคงเป็นอีสานตอนบนนะครับ
ต้องระวังแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแถวกาญจนบุรีแถวตากก็อาจจะมีฝนตกเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับฝนก็จะหายไป
นี่เป็นอุณหภูมินะครับวันนี้จะสังเกตว่ายังคงร้อนและอุอยู่โดยเฉพาะบริเวณแต่เชียงใหม่ไล่ลงมาจนถึงกรุงเทพเนี่ยนะครับ
เส้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาครับ
ส่วนวันเสาร์ครับก็จะพบว่าอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเย็นลงนะครับ
สีส้มดูอ่อนลง
ส่วนบริเวณตอนกลางก็ยังคงร้อนอยู่นะครับ
วันอาทิตย์นะครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้น
ก็จะมีความเย็นสบายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่

ความชื้นในอากาศซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอากาศร้อนอบอ้าว
ก็จะลดลงไปอากาศก็จะเย็นเพิ่มมากขึ้น
ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดภาพเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่เชียงราย
เพราะว่าโอ้โหอากาศร้อนจัดนะครับแล้วฝนที่ตกลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่เกิดจากเมฆก้อนใหญ่
เมฆที่เราเห็นกันทำให้เกิดฝนฟ้าขนองสูงประมาณยี่สิบกิโล
สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสประมาณสองเท่า
นี่นะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของความรุนแรงสภาพอากาศ
เดี๋ยวต้องไปดิวกับยางต่อช่วงนี้ฝนก็ตกเยอะเหมือนกันนะฮะผลผลิตก็โอ้โห ปีนี้ ต้องรีบทำ